ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่อุกอาจเหลือเกินนะครับ
เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าถนนเนี่ยจับภาพเอาไว้ชัดเจน
ตรงจุดที่เกิดเหตุเป็นอู่ซ่อมรถนะฮะหน้าอู่ซ่อมรถนะครับ
ตรงนี้นะฮะช่างโอเนี่ยมีรถคันนี้มาจอด
บอกว่ารถเสียนะระหว่างที่ดูดูกันอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมดูนะฮะผู้ชายคนนี้ชักปืนออกมายิงใส่ ค่ะ
สามนัดค่ะนะฮะเสียชีวิตคาที่
แล้วก็พากันหลบหนีไป นี่นะครับ
ผู้ตายนี่คือเจ้าของอู่แถวนั้นนะครับ
ชื่อจริงคือนายเกษมสงวนศักดิ์ แล้วคนร้ายใจเย็นมากเห็นไหมฮะ
ปิดกระโปรงหน้ารถแล้วก็ขับกระบะคันนี้หลบหนีไป
โอ้โห ใช่ครับ แล้วริมถนน รถคันอื่นวิ่งผ่านไปผ่านมาคือไม่สนใจนะคะ
ถูกต้องฮะนี่ฮะ ตอนที่รถมาจอดเนี่ย ยิงแบบ
แล้วช่างโอเนี่ยก็เดินมา คือตำรวจคาดว่าคนร้ายกับช่างโออาจจะรู้จักกันหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนกับโทรเรียกช่างโอออกมาแล้วก็มีคนนึงมาบอกว่าเนี่ย
รถเสียก็เปิดกระโปรงหน้ารถ แล้วตอนที่ช่างโอก็เนี่ยกำลังดูดูอยู่
อีกคนนึงก็เดินอ้อมไปข้างหลัง นะเหมือนกับดูซ้ายดูขวาหน่อยนึง
ชักปืนออกมายิงใส่เลยฮะ คือกระสุนนี้เข้าแถวแถวแก้มใกล้ปากนัดหนึ่ง
เข้าไหล่นัดหนึ่งเข้าชายโครงอีกนัดหนึ่งรวมสามนัดนะฮะ
แถวนี้คือถนนพนมทวนพระแท่นนะครับ
อยู่ในพื้นที่หมู่แปดตะบนหนองสาหร่ายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ในที่เกิดเหตุที่ตำรวจลงพื้นที่มาตรวจสอบเนี่ยสพพนมทวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
นี่ฮะตอนที่เกิดเหตุและได้รับแจ้งเหตุเนี่ยนะครับ
มาตรวจสอบพบปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่ห้าปลอกนะฮะ
อ่าก็เลยไม่แน่ใจว่ายิงไปกี่นัดแต่ว่ามีปลอกกระสุนในห้าปลอก
แต่กระสุนเข้าช่างโอเนี่ยสามนัดคนร้ายสองคนนะครับ
รถกระบะนิสสันฟรอนเทียแคปสีดำยังไม่รู้หมายเลขทะเบียนนะครับ
ก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะครับก่อเหตุแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามถนนในจุดต่าง
เพื่อตามหาร่องรอยของคนร้ายเดี๋ยวต้องไปสอบปากคำญาติญาติ
คนใกล้ชิดของช่างโอ เพื่อจะวิเคราะห์ว่าตกลงแล้วเนี่ย
มันเกิดอะไรยังไงกันขึ้นแต่เบื้องต้นชุดสืบสวนสพพนมทวน
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับช่างโอหรือเปล่า
ค่ะ มาจอดรถหน้าอู่แล้วแบบเหมือนกับโทรเรียกหรือยังไง
หรืออาจจะไม่รู้จักแต่ช่างโอเดินออกมาดูเองหรือยังไง
นะฮะเดี๋ยวต้องไปขยายผลนะฮะแต่เบื้องต้นเนี่ย คงจะมีความโกรธแค้น
ความขัดแย้งอะไรกันสักเรื่องหนึ่ง จะเป็นเรื่องการซ่อมรถ
หรือจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือจะอะไรยังไง
นี่แหละฮะ เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามคดีนี้ให้นะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเย็นนี่ฮะอุกอาจเหลือเกิน